ไปที่สุราชธานีกระสุนปริศนาอีกแล้ว
คราวนี้ผู้หญิงอายุสิบแปดฮะเธอนั่งเล่นอยู่หน้าร้านขายของชำ
มันมาจากไหนไม่รู้คุณผู้ชมคุณวรพรกระสุนเนี่ยนะฮะ
มันมาโดนขาเธอได้รับบาดเจ็บดีนะ
ไอ้หนูสองขวบไม่โดนไปด้วยฮะ

ยังมองซ้ายมองขวาอยู่ไหนนะเสียงอะไรนะ พออีกตั้มหนึ่งนะ นะฮะ นี่เข้า แล้ว เข้าขาแล้วนะครับ โอ้โหนี่ โดนแล้ว นี่ยังอุ้มเด็กออกไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะ โอ้โห อกสั่นขวัญแขวนกันเลยครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดหน้าร้านโกตองมินิมาร์ทนะครับในพื้นที่ตำบลทุ่งรังอำเภอกาญจนดิษฐ์
จังหวัดสุราชธานีบันทึกภาพผู้หญิงอายุสิบแปดปีฮะ
นั่งเล่นอยู่กับพี่สาวอยู่หน้าร้านค้า แล้วก็มีลูกสาวอายุสองขวบ
อยู่ตรงกลางอืมจากนั้นนะครับรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ
ขี่มาจอดใกล้สักพักมีเสียงปืนดังนะฮะดังขึ้นมา
ทุกคนตกใจแหละก็รีบลุกออกจากตรงนั้น
หลบไปในมินิมาตรจากนั้นนะครับตำรวจสพขุนทะเล
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบนางสาวธัญเรศอายุสิบแปดปี
ถูกยิงนะฮะเข้าที่ขาขวาหนึ่งนัดกู้ภัยรีบประถมพยาบาล
แล้วก็ส่งตัวรักษาต่อส่วนหนูน้อยสองขวบรอดหุดหวิดฮะ
ค่ะไม่โดนอะไรเลยโอ้โหล่าสุดนางสาวธัญเรศนะครับ
กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านแล้วเธอเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
นั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้กับลูกสาวสองขวบแล้วก็พี่สาวหน้าร้านชำ
ซึ่งอยู่ห่างจากถนนไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรระหว่างนั้นมีคนสามสี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์จอดพูดคุยกันจากนั้นไม่นานได้ยินเสียงคนทะเลาะกันฮะ
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดก็อุ้มลูกวิ่งหนีเข้าไปหลบตัวอยู่ในร้าน
นะครับแล้วก็พบว่ามีบาดแผลจากกระสุนที่ขาขวา
เพราะดีนะกระสุนไม่ถูกจุดสำคัญฮะเชื่อว่ารอดมาได้
เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่แหละครับ
ที่เธอห้อยอยู่นะฮะ สิ้นเสียงปืนคนกลุ่มดังกล่าวนะครับ
มีการชกต่อยกันแล้วก็แยกย้ายกันหนี
โดยมีรถยนต์ขับมุ่งหน้าไปทางซอยสิบส่วนรถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางอำเภอกาญจนดิษฐ์
มีเสื้อเปื้อนเลือดถูกทิ้งไว้ริมถนนด้วยครับ

สถิติวนิษฐ์นะฮะท่านผู้กำกับการสพขุนทะเลระบุว่า
ขณะนี้นะครับพนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุไปแล้วสามคน
แล้วก็ให้ชุดสืบสวนไล่ตรวจสอบนะครับกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคน
คนร้ายจะใช้หลบหนีส่วนสาเหตุในการก่อเหตุยังไม่ตัดประเด็นอะไรทิ้งเลย
แต่มุ่งไปที่เรื่องนะฮะสองเรื่องก่อนยาเสพติดกับชู้สาวครับ